คุณผู้ชมคะสงกรานปีนี้ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ไทยวิถีไทยรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ได้
แต่ภาพเมื่อคืนนี้หลายคนเห็นแล้วอ้าว
เล่นน้ำได้เหรอ คนก็เลยงงสับสนเขาเล่นน้ำอืม

เดี๋ยวเราไปดูภาพค่ะว่าเขาสนุกกันขนาดไหน

นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเล่นน้ำกันสนุกเลย
นี่คือซอยบางลาตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต

ถ้าเป็นก่อนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภาพแบบนี้ปกติมาก

แต่ช่วงนี้มันไม่ได้คือก่อนหน้านี้ไม่ได้เลย
แต่ปีนี้จัดได้แค่รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ

ราชการจังหวัดภูเก็ตเขาออกประกาศมาแล้วอะคือห้ามเล่นน้ำ
ห้ามสาดน้ำห้ามประแป้งทำได้แค่รดน้ำดำหัว
ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นไอ้เอาถังน้ำขึ้นรถอะไรแบบนี้ไม่ได้แน่
เขาก็ยังต้องมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอยู่ อันนี้จัดเต็ม
ดังนั้นภาพที่เห็นตอนนี้เนี่ยที่เห็นอยู่ตอนนี้เมื่อคืนน่ะนะ
ที่เขาเล่นน้ำกันอะ ก็คือการฝ่าฝืนไงพี่อุ๋ย อืม จัดเต็ม ครับ
เช้าวันนี้ยังไงดีล่ะเจ้าหน้าที่ ตำรวจป่าตองลงพื้นที่ไปในซอยบางลา เออเอายังไงดี
ดูภาพเช้าวันนี้พื้นเปียกเชียว ยังเปียกจากเมื่อคืนอยู่เลย
พื้นเปียกเลยตำรวจก็เลยเอาหนังสือประชาสัมพันธ์ไปแจ้งผู้ประกอบการ
ที่เอาน้ำมาขายให้กับนักท่องเที่ยวอะค่ะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการตักเตือนอ่า
หนังสือชี้แจงบอกผู้ประกอบการเราเล่นน้ำแบบที่เมื่อคืนเล่นกันไม่ได้นะ
อืม น้ำที่จะขายทำยังไงเททิ้งไปเลยได้ไหม นี่อยู่หน้าร้านนี่เตรียมไว้เต็มเลย
เลยถังเล็กถังใหญ่เต็มไปหมด โอ้นี่เขาอาจจะเตรียมเอามาขายให้กับนัก
นักท่องเที่ยวจะมาเล่นน้ำ ต้องเททิ้งหมดเลยเหรอ เททิ้งเททิ้งไปเลยเอาดูหน่อยค่ะ
ใช่พี่อุ๋ยเนี่ยเทแบบนี้
ทุกปีอะสิบสองเนี่ยเขาเล่นกันแล้วตอนนั้นแต่เมื่อวานนี้เขาก็เล่นกันแล้ว
แต่ป้าไม่ได้มาขาย กี่ปีแล้วของป้าที่ไม่ได้ขาย สองปี มาขายสองปี
ไม่ได้ขาย สองปีนะ เมื่อก่อนหน้านั้นก็ขายมา ปีนี้ปีที่สาม ปีนี้ปีที่สาม
ตลอดครับ แต่โอเคป้าก็ทำตามที่ขอร้องของครับ
เพราะมันเป็นเชื้อโรคด้วยเราต้องให้ความร่วมมือครับผม ป้าบอกก็ให้ความร่วมมือไม่ฝืน
นี่ตำรวจมาช่วยเท อันนี้ตามหน้าร้านต่างที่เขาอยู่ที่ซอยนี้อยู่แล้วใช่ไหม
เขาเตรียมจะจำหน่ายน้ำให้นักท่องเที่ยวให้อะไรสาดน้ำกันก็เมื่อคืนสาดกันนี่
ส่วนคุณป้าเมื่อสักครู่นี้คงจะเห็นข่าวเมื่อคืน วันนี้ป้าเอากรอกน้ำมาเลยกะจะมาขาย ใช่
ก็เห็นเมื่อคืนเล่นกันสนุก โอ้โหเมื่อกี้ถังใหญ่ก็แม่เทหมดเลยนะ ใช่ค่ะ
ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตก็เลยบอกว่าก็มอบหมายให้ทางท้องที่ไปเข้มงวดกวดขันน่ะนะคะ
ทำหนังสือคำสั่งห้ามเล่นน้ำคือจริงหนังสือก็ทำออกมาหลายวันแล้วอะนะ
แต่ก็จะเป็นลักษณะขอความร่วมมือทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว
บทลงโทษมันไม่ได้มีหรอกเบื้องต้นคือเป็นการขอความร่วมมือค่ะ อืม
คือเรื่องเล่นน้ำเนี่ยอันนี้เป็นความร่วมมือ แต่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ค่ะ
ก็เลยเตือนไว้ว่าถ้าความผิดจริงก็จะเป็นตามพรบควบคุมโรค
และพรกฉุกเฉินด้วย ซึ่งมันมีทั้งโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับอะไรประมาณอย่างนั้น ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ก็ คืนนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้

ก็อันนั้นข้าวสาร เมื่อสักครู่ที่ไหนนะภูเก็ต ภูเก็ต
ตั้งแต่ละท้องที่คือความจริงผมเห็นใจเจ้าหน้าที่

สมมุติถ้าจะให้ไปควบคุมหรือว่าดำเนินคดีกันทุกคนเลยเนี่ย
ฝ่าฝืนตรงนี้เนี่ย ทำยังไง
ไปโรงพักพี่จะพอไหมใช่ไหม